ยังมีผลกระทบเรื่องของการไม่เข้าใจกัน

ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์นั้นด้วย
ชาวบ้านที่หัวไซนครศรีธรรมราชเนี่ยนะ
พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บมันก็มีความเสียหายต้นไม้ผ่าน
ผ่านอาคารบ้านเรือนถนนหนทางต่าง

ปฏิบัติหน้าที่ที่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม

ขับไล่ตำรวจในพื้นที่ซึ่งล่าสุดนี้นะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็สั่งย้ายด่วนแล้ว
สารวัตรสืบสวนสภเขาพังไกรนะคะ โดยพลตำรวจตรีถากูล เนตรพุกนะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะก็มีคำสั่งด่วนให้พันตำรวจโทไพโรจน์เมืองสุวรรณ
สารวัตรสืบสวนสพเขาพังไกรอำเภอหัวไซ
ไปช่วยราชการงานสืบสวนที่สพกะปางอำเภอทุ่งสงศ์
ตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงนะคะ
คือยังไม่ได้สรุปว่าผิดหรือว่าไม่ผิดนะครับ
แต่ว่าก็ย้ายไปก่อนเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้กันต่อนะครับ
ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนเนี่ยนะคะ
เป็นการป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น

พันตำรวจโทบัณฑิตสุขวิสิตสารวัตรใหญ่สพเขาพังไกร
ว่ามีความเคลื่อนไหวของประชาชนในพื้นที่
ที่เขาจะรวมตัวกันก่อการชุมนุมเพื่อประท้วงขับไล่ตำรวจ
ก็เลยเอาย้ายก่อนแล้วกันนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหา
โดยเฉพาะตำรวจชุดที่ไปจับกลุ่มชาวบ้าน
ที่ได้นำเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องเลื่อยยนต์เนี่ยนะคะ
มาตัดไม้ที่ล้มทับบ้านเรือน
ตัดไม้ที่ล้มขวางถนนและกีดขวางทางสาธารณะ
ในช่วงวันที่ห้าถึงแปดมกราคมที่ผ่านมา
มันก็ทำให้เกิดความเสียหายในพื้นที่
ตำรวจชุดนี้ล่ะค่ะที่จะต้องมีการย้ายไปก่อนนะคะ
นอกจากนี้ยังบอกด้วยว่าแม้ว่าการจับกลุ่มเครื่องเลื่อยยนต์
ที่ชาวบ้านนำมาตัดไม้นั้นเป็นการทำตามหน้าที่
แต่มันเป็นห่วงเวลาหรือระยะเวลาที่ไม่เหมาะสม
ไม่สมควรในการปฏิบัติไม่ถูกการละเทศะ
เพราะว่าทุกฝ่ายกำลังเร่งช่วยชาวบ้านที่มีความทุกข์ยากอยู่ค่ะ
โดยหลังจากสั่งให้นายตำรวจนี้ไปช่วยราชการแล้วนะคะ
ก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงขึ้นมา
จะได้มีความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วย
ทางด้านพันธบทโทบัณฑิตสุขวิสิตสารวัตรใหญ่สพเขาพังไกร
ก็เปิดเผยนะคะว่าการจับกลุ่มชาวบ้านนั้น
เกิดขึ้นบริเวณในโรงเรียนเขาพังไกรและพื้นที่ใกล้เคียงโรงเรียน
ท้องที่หมู่สองตำบลเขาพังไกรอำเภอหัวไซค่ะ
ซึ่งได้รายงานรายละเอียดทั้งหมดให้กับผู้บังคับบัญชาได้รับทราบแล้ว
แต่ว่ารายละเอียดการจับกลุ่มก็คงไม่สามารถจะเปิดเผยได้ในขณะนี้
เนื่องจากว่ามันเป็นรายละเอียดในสำนวนคดีนะคะ